เรื่องราวต่อไปนี้เป็นเรื่องในโซเชียลเช่นเดียวกัน
เป็นเรื่องของวงการพระสงฆ์อีกแล้วนะฮะ

ก่อนอันนี้มีพระเคยไปทำศรีกาท้องห้าเดือน

หรือพระแต่งหน้าเป็นผู้ยงผู้หญิงก็มากมายเหมือนกัน

มีทั้งปืนมีทั้งมีดสามุไร
มีขวดเหล้าขวดวายเกลื่อนเต็มโต๊ะไปหมด
ถ่ายรูปใกล้ชิดกับศรีกาด้วยแบบนี้
คำถามคือนี่คือพระสงฆ์ใช่ไหมฮะ
นี่ฟ้ามืดแล้วไม่ต้องอยู่ที่วัดเหรอค

อันนี้เป็นที่บ้านหรือเป็นกุฏิหรือเป็นที่ไหน
แต่ว่าการถ่ายภาพแบบนี้เหมาะสมหรือเปล่า
ก็เป็นภาพเขาใช้คำว่าภาพ
ชายแต่งกายคล้ายพระก็น่าจะเป็นพระล่ะครับ
แต่งขนาดนี้แล้วอายุเจ็ดสิบแปดสิบปี

ที่พร้อมไปด้วยศรีกาสามรูปร่างทวมคนข้างนี่แหละนะฮะ
ซึ่งใบหน้าก็ยิ้มแย้มแจ่มใส
ในมือเนี่ยถือปืนลูกซองชูขึ้นมาข้างกาย
บนโต๊ะอาหารมีปืนลูกโม่วางอยู่
บางภาพมีจีวอนกับมีดดาบสมุไรก็วางข้างด้วย

แล้วก็พร้อมกับแกล้มแก้ววายตั้งอยู่มากมาย
ว่าเป็นภาพในอาจจะเป็นร้านหรืออะไรที่ไหนสักที่หนึ่ง
หลังจากที่ชาวเน็ตในโลกออนไลน์แชร์กันไปทั่วเมือง
ความเห็นก็อยู่ในแง่ลบถึงความไม่เหมาะสม
กับการประพฤติปฏิบัติของพระที่ไม่เหมาะสมเลย
ทั้งที่ท่านก็อยู่ในผ้าเหลือง
สะเทือนวงการพระสงฆ์ที่อ่างทองเป็นพระจริงหรือเปล่ายังไม่ทราบนะฮะ
ไปดื่มวายในร้านอาหารจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
และจำพรรษาอยู่ในวัดใดในพื้นที่ใดของอ่างทองก็ยังไม่ทราบเหมือนกัน
พระครูสุธิกิจจาธรเจ้าอาวาสวัดอ่างทองวรวิหาร
ท่านเป็นเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดอ่างทองบอกว่าตอนนี้สั่งการแล้ว
ในเขตปกครองสงฆ์ของอ่างทองต้องตรวจสอบว่าพระ
หรือเป็นบุคคลในพระไม่รู้พระจริงพระปลอม
ที่ชาวโซเชียลกำลังแชร์มีอยู่จริงหรือเปล่า
แล้วอยู่วัดไหนถ้าเจอต้องจับศึกทันทีนะครับ

ของสงฆ์ทั้งของกฎหมายทั่วไปนี่แหละนะฮะก็ต้องว่าไปตามผิดนะถ้าเกิดตรวจสอบแล้วว่ากระทำผิดจริง ดูทรงแล้วน่าจะไม่ใช่พระนะคะจริงๆคนที่โกนผมโกนผมห่มเหลืองเนี่ยไม่ได้แปลว่าจะเป็นพระทุกทุกคนนะ คือมันดูที่พฤติกรรมการปฏิบัติตัวมากกว่าทุกวันนี้ต้องแยกหน่อยนะคะใช่ใช่ รักษาศีลไม่ครบก็ไม่ใช่พระสงฆ์แล้วนะฮะ